คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาบอกเราได้ผ่านทางไลน์หน้าจอนะคะ

จากพวกเราสามคนนี้ติดตามกับอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรล่ามภาษามือด้วยนะคะ
ที่เราพาดหัวไปเรื่องของคุณเป๊กกี้นาฬิกาหาย
นาฬิกาโลเร็กซ์หนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาทมีคนมาฉกเอาไป
เราก็ตามข่าวนี้มาตลอดคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยคือสามารถจับตัวเจ้าโจรคนนี้ได้แล้ว
แล้วก็เคยทำงานกับพี่เป๊กกี้นั่นแหละ

คือเขาบอกว่าเขาโดนหักค่าแรงไม่พอใจ

เคยคับแค้นใจไป ใช่ค่ะ ทีนี้ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะ พี่เป๊กกี้เนี่ยดีใจดีใจ
ที่ได้นาฬิกาโรเล็กคืนนะคะ โดยพูดถึงพิธีกรมากความสามารถอย่างพี่เป๊กกี้ศรีธัญญาเนี่ยนะคะ
พอเจอเรื่องแบบนี้เข้าขำไม่ออกแล้ว
ไม่ออกจริงพิธีกรสายฮาคนนี้นะ
ใช่ค่ะเพราะว่าโดนฉกนาฬิกาโรเล็กซ์ไปหนึ่งล้านห้าแสนบาท
คือเธอไปทำอีเวนต์ที่แห่งหนึ่ง

แล้วทีนี้เนี่ยนาฬิกาเรือนนี้ค่ะที่วงกลมอยู่เนี่ย
ใส่เอาไว้ในกระเป๋าแล้วมันก็หายไป
มารู้ตัวเมื่อวันพ่อวันที่ห้าธันวาคมค่ะ

บอกว่าถอดนาฬิกาโรเล็กซ์ไว้ในกระเป๋า
จากนั้นก็มีคนมาล้วงกระเป๋าขโมยนาฬิกาไป
ซึ่งตอนนี้กำลังเดินเรื่องแจ้งความอยู่ที่โรงพัก
แล้วก็สถานที่จัดงานด้วยน้ำตาพี่เป๊กบอกแบบนี้เลย
พี่ร้านนาฬิกาเห็นใครเอาไปขายฝากแจ้งหน่อยนะคะ
มันเป็นข้อที่ตัดพิเศษเพราะว่าข้อมือเป๊กเล็กมาก
คือคนอื่นเอาไปเนี่ยอาจจะใส่ไม่ได้เพราะว่ามันตัดแล้วไง
แต่นอกจากข้อที่ตัดพิเศษแล้วนี่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบรุ่นหรูอะเนาะ

เอาจริงนะพี่เป๊กบอกว่าตัดสินใจนานเหมือนกันนะ
กว่าจะซื้อเรือนี้มาได้
ทีนี้ค่ะเมื่อวานนี้ที่สอนอห้วยขวาง
พี่ถาหรือว่านายถากูลตะเภาพงศ์ที่เป็นทั้งแฟนนุ่ม
เป็นทั้งผู้จัดการเนี่ยนะคะก็ไปพบตำรวจ
เพราะว่าตำรวจบอกว่าเจอแล้วนะคุณถา
เจอตัวคนที่ขโมยนาฬิกาของคุณเป๊กกี้แล้ว
ชื่อว่านายจิรษักหรือว่าแป๊กโสระเวศอายุ ยี่สิบสอง ปี
เพิ่งลาออกลาออกจากการเป็นคนขับรถของพี่เป๊กกี้

ทีนี้พอตำรวจจับกลุ่มตัวมาได้ก็ต้องมีการสอบสวนแหละ
นายแป๊กจิรษักก็บอกว่า ตัวเขาไม่พอใจผู้จัดการของพี่เป๊ก
ที่ไปหักเงินค่าแรงก็เลยลาออก

แป๊กไปหาเพื่อนที่ทำงานแถวนั้นพอดีเลย

คือเอานาฬิกาเรือนละหนึ่งล้านห้าแสนเนี่ยนะคุณผู้ชม
ไปขายให้กับร้านรับซื้อแถวแจ้งวัฒนะ

แล้วเนี่ยตอนที่พี่เป๊กกี้นะได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
โอ้โหพี่เป๊กกี้บอกเลยนะต้องติดคุก
ต้องติดคุกเพราะว่าเห็นภาพชัดเลยมีการหันหน้ามามองกล้องด้วย
กี้ด่าเลยว่าไอ้เตี้ย
คืออันนี้พี่เป๊กกี้เขาตอนที่เขาโมโหเขาหลุดปากไปนะ
ด่าไอ้เฮียอะไรอย่างนี้เฮียไม่โทรเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าตอนหลังพี่เป๊กกี้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์
กับคุณเออไม่กับคุณแจ๊กกะลีน แล้วบอกว่าพี่ก็เผลอพี่ก็หลุดปาก ใช่ใช่
พี่ด่าไปเลยไอ้เตี้ย โมโห โมโหนะด้วย
เดี๋ยวจะให้ฟังที่สัมภาษณ์ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนค่ะ
ว่าพี่ถาเนี่ยพอเขารู้ว่าทำยังไง
แล้วที่ร้านเนี่ยพอรู้เขาทำยังไง
เพราะว่าร้านที่เขารับซื้อนาฬิกาเรือนนี้ไปเนี่ยนะ
เขาก็ดูไอจีนั่นแหละแล้วก็ดูข่าวเห็นไอจีพี่เป๊กกี้พอดี
เขาก็อ้าวนี่มันนาฬิกาน่าจะใช่แน่เลย
ที่คนที่ขโมยนาฬิกาพี่เป๊กกี้มาเอามาขายที่ร้านเรานี่นะ
หลังจากนั้นค่ะทางร้านเขาก็เลยติดต่อพี่เป๊กกี้
คือแสดงความบริสุทธิ์ใจแหละเอานาฬิกาเรือนนี้มาคืนกับพี่เป๊กกี้

เงินที่ในแป๊กเอาไปหกแสนเนี่ยขายได้แล้วทำยังไง
ซึ่งในแป๊กเขาก็เอาเงินมาคืนให้กับที่ร้าน
แล้วร้านก็ต้องเอานาฬิกานี้คืนให้กับพี่เป๊กกี้

ซึ่งทางด้านพี่ถาแฟนของพี่เป๊กเนี่ยนะคะ
ก็ขอรับนาฬิกาคืนแล้วก็ขอบคุณตำรวจที่จับคนร้ายได้

ทีนี้ตอนที่พี่แจ๊คไปสัมภาษณ์พี่ถาที่สอนอ
ก็เลยต่อสายตรงละกันโทรไปหาพี่เป๊กกี้ซะหน่อย
ว่าเป็นยังไงพี่เป๊กกี้บอกว่าโหดีใจมากอะ
ที่ได้รับของคืนมาคือยอมรับเลยว่าตัวพี่เนี่ยสะเพราเอง
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะเวลาที่พี่เป๊กกี้จะรับคนเข้ามาทำงาน
กับพี่เบกกี้จะต้องเช็คประวัติแบบละเอียด
แต่ว่าคนนี้นายแป๊กคนนี้ไม่ได้เช็คไงไม่ได้เช็ค
แล้วพอตำรวจมาดูประวัติอีกทีนึง
รู้ว่าอ๋อในแป๊กเนี่ยเขาเคยต้องโทษคดียาเสพติด

ทีนี้ค่ะพี่เป๊กก็บอกอีกด้วยนะว่าเอาจริงนะ
อดีตคนรถของพี่คนนี้ตอนนั้นที่พี่รับมา

เขาก็ลาออกไปเองเมื่อสิ้นเดือนพฤศจิกายนนั่นแหละ
พี่เนี่ยนะตามให้เขากลับมาทำงานเขายังไม่มาเลย
เพราะฉะนั้นตอนที่เขามาทำงานกับพี่เป๊กกี้เนี่ย
เขาก็จะรู้แหละว่าทรัพย์สินต่าง

น้องออกไปด้วยความพึงใจของน้องเอง
เราส่งข้อความหรืออะไรก็ตามว่าให้กลับมาทำงาน

แล้วน้องก็เหมือนกับไปตึกตองกระบวนการอะไรแบบนี้
แล้วก็เฝ้าสังเกตว่าพี่เป๊กมีทรัพย์เป็นนาฬิกา

ว่าพี่ถอดไว้ตรงไหนเวลาไหนและช่วงเวลาไหน
ในระหว่างโชว์ของพี่คือช่วงที่ปอดคนที่สุด

เวลาที่เขารู้ว่าเข้ามาฉกของพี่
นี่คือตึกตองและวางแผนไว้ก่อน

จะเห็นเลยว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยในแต่ละช่วง

ทั้งดีใจทั้งโกรธทั้งแบบบอกไม่ถูก
ก็เลยเผลอคำพลุสวาสออกมาว่า

นี่ไงนี่ไงคือพี่เป๊กบอกว่าโอ๊ยทั้งโกรธ
ก็เลยสะบดออกมาแบบนี้แต่เมื่อกี้
เจอพี่แจ๊กกะรีนแล้วก็เลยนั่งคุยกับพี่แจ๊กกะรีน

มันจะมีอีกคนนึงคือพี่ภูวดล
เขาเป็นผู้ช่วยผู้ช่วยพี่เป๊กกี้พี่ถานี่แหละ
เขารู้เลยว่าตอนที่เกิดเหตุนั้นน่ะ

มันมีช็อตที่พี่ถาต้องขึ้นบนเวทีกับพี่เป๊กกี้

แต่มันมีช็อตที่พี่ถาต้องขึ้นไปร่วมเฟรม

แล้วคนชื่อภูวดลที่เป็นผู้ช่วยเนี่ยค่ะ
มีนายแป๊กเนี่ยนะเดินมาแล้วนายแป๊กมาบอกกับคุณภูวดลว่า
อย่าบอกพี่ถาอย่าบอกพี่เป๊กนะว่าผมมาที่นี่

ทีนี้พอนาฬิกามันหายไปก็เลยเอาทุกอย่างมาประติดประต่อกัน
อยู่ดีในแป๊กจะมาบอกแบบนี้ทำไม

ใช่ค่ะก็คือเคลื่อนไหวตลอดตั้งแต่วันที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
มีการโพสต์ขอบคุณโพสต์คลิปภาพเหตุการณ์

แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยโพสต์ภาพนาฬิกา
แล้วบอกว่าจบเรื่องจับคนร้ายได้ได้ของคืน
แล้วก็ขอบคุณตำรวจทีมสืบสวนสอนอห้วยขวางด้วย
ใช่ค่ะส่วนตำรวจเนี่ยก็เดี๋ยวจะแจ้งข้อหาในแป๊กที่ขโมยนะคะ
คือลักทรัพย์ในเวลากลางคืนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ